ทำกลางการเมืองที่ยังคงอึมครึมอยู่แต่ว่าภาคเอกชนโดยเฉพาะนักลงทุน
ก็หวังใจนะครับว่าการจัดตั้งรัฐบาลโดยเฉพาะการเลือกนายกนั้น
จะมีเสถียรภาพนะครับแล้วก็ทุกอย่างนั้นยังรอให้มีการ
ก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทิศทางการเมืองไทยก็เริ่มเห็นทิศทางแล้วก็มีความชัดเจนมากขึ้น
โดยเฉพาะการเตรียมที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า

ก็จะได้รู้ตัวนะครับว่าใครจะเป็นนายกใครจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่าง

ทางด้านของตลาดทุนก็หวังนะครับว่ารัฐบาลใหม่เนี่ย
จะจัดตั้งขึ้นมาได้อย่างมีเสถียรภาพ
ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ
ตอนนี้ตัวชี้วัดความเชื่อมั่นนักลงทุนเนี่ยเดือนที่ผ่านมายังคงทรงตัว
เพราะว่าทุกคนรอจับตาดูการโหวตนายกการจัดตั้งรัฐบาล
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปอย่างที่คาดหวังก็จะมีความเชื่อมั่น
โดยเฉพาะการโหวตเลือกนายกทุกอย่างก็หวังใจว่าจะให้มีเสถียรภาพ
จะส่งผลกระทบต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยตรง
ทางด้านของเรื่องของปากท้องครับอธิบดีกรมการค้าภายใน
นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมก็เป็นห่วงเรื่องของหนี้ภาคครัวเรือนที่มันเพิ่มสูงขึ้น
เพราะมันจะไปส่งผลกระทบกับกำลังซื้อของประชาชนโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย
ก็เลยล่าสุดมีการประสานไปยังผู้ผลิตนะครับให้ตึงราคาสินค้าเอาไว้ก่อนในช่วงนี้
เพื่อเป็นการช่วยลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนั่นเองครับ